อะไปดูมุกดาหารกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
ที่เขาจัดงานสงกรานด้วยเช่นกันเป็นงานประจำปี

ว่าอย่าให้มีการต่อยตีทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น
เอาทหารนะคะมาช่วยกันคุมงาน โอ้โห
แม่งานก็กำลังดำเนินไปอย่างสนุกทุกคนมีความสุขเลยค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้ค่ะ
เนี่ยค่ะคือเกิดอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันกลางงาน
ทหารเข้าไปควบคุมสถานการณ์
คือเราจะเห็นว่ามีทหารเนี่ยในเครื่องแบบเนี่ยอยู่ในงานประจำกันหมดคือ

กลัวว่าจะเกิดเรื่องขึ้นเอาเจ้าหน้าที่มาเต็มเลย
ไม่รอดค่ะก็ยังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ทหารเข้าไปห้ามก็ยังไม่สนใจนะคะ
ยังทะเลาะต่อยตีกันต่อค่ะ

สุดท้ายเนี่ยเจ้าของงานก็ตัดสินใจนะคะ
ปิดงานปิดงานเลยค่ะ
นี่คืองานสงกรานบุญภเวทเข้าเมือง
และงานสงกรานต์บ้านกุดโง้งงับบ้านกุดโง้งครับนะคะ

ชาวบ้านหลายคนบ่นโหเมื่อวานยังสนุกอยู่เลยอะ
นะคะเขาก็จ้างรถแห่จ้างการแสดงมา

แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้นะคะ
บานปลายจนสุดท้ายห้าโมงเย็นต้องสั่งปิดงาน
โชคดีตรงที่ว่าไม่มีใครเจ็บหนักอะไร
ส่วนทหารที่มาดูแลงานก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
เนี่ยค่ะสุดท้ายก็ทุกคนก็ไม่มีใครสนุกเลยค่ะ